ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทย
ไปกับใบตอง

โอ้ เฮ้ย

นี่ มีบอนเต็มเลย เฮ้ย
แต่ยังไงไปเจอขุมทรัพย์ไงคุณ

ของดีเลยกำลังราคาดี
ถูกต้องค่ะคลิปนี้หลายคนดูแล้วลุ้น
ตามไหมเมื่อกี้ดูเอ๊ะเขามาหาอะไรยังไง

คือเขามาตามหาบอนด่างในป่าแถวบ้าน

ด่างขาวตรงใบแบบนี้พอดีเลย

ใกล้กันเขายังเจอใบด่างแบบเต็ม

อันนี้คือด่างแบบเต็มใบเลยนะคุณ
น้องใบตองด่างเต็มใบคุณคิดดู
ราคามันจะเท่าไหร่ เออใช่ไหมล่ะ
ความสวยงามของใบมันก็จะราคาดี

งานนี้หนุ่มคนนี้เขาก็ไม่รอช้าค่ะคุณ

เอากลับมาบ้านค่ะเอามาเลี้ยงเอามาปลูกที่บ้านเลย

แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์
ถามว่าเฮ้ยอันนี้เจอจริงหรือเปล่าเนี่ย

กับใบนี้ลายเหมือนกันเด๊ะเลย

เจ้าของคลิปก็เลยถ่ายวีดีโอโชว์ให้เห็นเห็นว่านี่

บอกเลยชาวเน็ตฮือฮากันยกใหญ่
มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าไงรู้ไหม

คือจริงมันก็มีตั้งแต่ราคาหลักร้อย

บางคนบอกว่านี่คือบอนนาไทยด่างแล้วราคาแรงอยู่นะคุณ
คนลุกไหมเหมือนเจอขุมทรัพย์อะเหมือนเข้าป่าแล้วไปขุดเจอขุมทรัพย์เลยอะ
ผมเหลือไปเห็นบางคอมเมนต์เขาบอกว่าให้เป็นแสนเลยนะ

ใช่จริงเขาราคาดีจริงยังไงก็ตาม
เจ้าของเขาบอกว่าเขายังไม่ขาย
ยังไม่ขายนะคะถ้าไม่มากพอ

คือเขาก็คงจะขอราคาที่ที่มันตรงใจเขาก่อนละมั้ง
คืออย่างนี้เขาบอกว่าเขายังไม่ขายเพราะอะไรเขาจะเลี้ยงมันไปก่อน
จะได้รู้ว่ามันจะออกมาเป็นใบดักอีกไหม
มันจะมีหน่อแตกออกมาเป็นใบด่างอีกหรือเปล่า
เออก็เรียกได้ว่านั่นแหละขอดูก่อนละกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้อีกไหม
หรือว่าคือใบด่างก็ต้องบอกมันหายากอยู่แล้ว
แล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเขาไปเจอขุมทรัพย์ในป่าจริง
คือมันก็มีแบบนี้คุณนึกออกไหมเหมือนกล้วยอะ
กล้วยก็ปลูกกันเยอะแยะอยู่อยู่มีคนไปเจอกล้วยด่างอะ
สมัยก่อนกล้วยด่างมันไม่มีราคาเขาก็ฟันทิ้งตัดทิ้ง

ถ้าเล่าข่าวไปแบบนี้เผลอชาวบงชาวบ้านก็

ก็ต้องดูกันด้วยนะครับ